คุณผู้ชมครับวันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ดินแดนนี้ขึ้นชื่อว่าเหนือสุดแดนสยาม
ตอนนี้หลายคนคงวางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว
ณสถานที่แห่งนี้แน่นอนครับ
เมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาแบบนี้เนี่ยนะครับ
หนึ่งสถานการณ์ที่หลายคนกังวลก็คือเรื่องของ
หมอกควันไฟป่าแน่นอนครับส่งผลต่อการใช้ชีวิตส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
ถึงแม้ว่าจะมีหมอกบางๆปกคลุมอยู่บ้างแต่ว่าหมอกเหล่านี้เองเป็นหมอกธรรมชาตินะครับ
ที่เกิดขึ้นซึ่งไม่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายนะครับ
อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเล็กน้อยนะครับ
ถ้าหากร่างกายไม่แข็งแรงแต่แน่นอนนะครับ
หลังจากนี้ไม่แน่นะครับเพราะว่า
ไปดังนั้นใครที่จะมาท่องเที่ยวแห่งนี้
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต้องติดตามข่าวสารเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั้น
ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
จึงทำให้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
บริเวณทางตอนบนทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับสิบหกจนถึงสิบแปดกุมภาพันธ์
มวลอากาศเย็นก็จะค่อยอ่อนกำลังแล้วก็ออกจากเมืองไทยของเราไป
แบบนี้ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นเริ่มสูงขึ้นกับมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
ซึ่งในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้
ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมีการคลายหนาวด้วยการก่อกองไฟผิงไฟ
เพื่อที่จะคลายความหนาวเย็นครับแต่ว่ากระแสลมค่อนข้างแรงแบบนี้
วันนี้ต้องมาย้ำเตือนกันหน่อยนะครับเพราะว่าในช่วงที่มีสภาพอากาศแห้งแล้ง
ลมพัดแรงมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดการลุกไหม้ของไฟอย่างรวดเร็วนะครับ
และที่สำคัญยากต่อการควบคุมด้วย
ประกอบกับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายน
ก็จะเป็นช่วงที่มีสถิติการเกิดไฟป่าสูงที่สุดนะครับ
โดยในเมืองไทยของเรานั้นมีพื้นที่เสี่ยงการเกิดไฟป่าถึง หกสิบห้า จังหวัด
กระจายตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ประกอบไปด้วย เก้า จังหวัดหลักๆดังต่อไปนี้นะครับ
ได้แก่จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ น่าน ลำปาง แพร่ ลำพูน และพะเยาครับ
ก็จะมีลักษณะเหมือนกันก็คือมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ
โดยมีภูเขาสูงโอบล้อมรอบนะครับ
ดังนั้นเมื่อเกิดไฟป่าเกิดขึ้นแล้วก็มีควันไฟป่าตามมา
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือควันไฟป่าเหล่านี้ไม่สามารถที่จะระบายไปยังพื้นที่อื่นได้
จึงนำให้ปัญหาหมอกควันไฟป่านั้นส่งผลต่อการดำเนินชีวิต
รวมไปถึงสุขภาพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานติดต่อกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้มีประกาศออกมาแล้วนะครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกสิบ วันเต็มๆที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้
ได้มีการประกาศมาตรการในการป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่าที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการเผาเศษวัชพืชในที่โล่งแจ้ง
ดังนั้นในช่วงเวลานี้เองใครเผาเศษวัชพืชในที่โล่งถือว่ามีความผิดนะครับใครที่พบเห็นก็สามารถที่จะช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
เพื่อที่จะทำให้ปัญหาหมอกควันไฟป่านั้นลดลงเพื่อสุขภาพร่างกายรวมไปถึงการท่องเที่ยวที่จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งในช่วงที่ทุกๆปีนั้นจะต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ